เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะน้องเฟื่องมาแล้วนะคะ

กว่าจะได้นอนประมาณตีสี่อะค่ะ ว้าย

เกาะติดเรื่องไอโฟนมาให้คุณผู้ชมนี่ล่ะ

ถูกต้องค่ะต้องอรุณสวัสดิ์ก่อนเลยนะคะ
เช้าแบบนี้ค่ะติดตามข่าวกันกับเฟื่องนะคะ
เมื่อคืนนี้เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่สำหรับ ไอโฟน

ในทันตาเห็นนะคะรู้สึกเสียใจเหมือนกัน
เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
แต่เพื่อไม่ให้ขาดอรรถรสเรื่องนี้จะต้องยาวนะคะ
เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่บนโลกโซเชียลก่อนนะ
ใส่ชุดชะในแล้วก็ถึงขั้นเปลือยตอนหลัง
เดี๋ยวคือตอนท้ายเปลือยเลยเหรอคะ?
เปลือยแต่ว่าเอาอะไรมาบังซะหน่อยนะคะ
โชว์หุ่นเซ็กซี่ท่าทางยั่วยวนนี่พี่มิ้นเห็นไหม

ไม่พี่มิ้นบอกว่าเขาถอดเลยเหรออย่างนี้

คือเอามือบังข้างบนแล้วเอามือปิดใช่ไหม

ก็นี่แหละถอดชุดชั้นในออกเปลี่ยนมาถือป้ายสีดำปิดบังหน้าอกเอาไว้แทนนะคะ

ตอนนั้นคนดูเป็นหลักพันเหมือนกัน หกพันสามร้อย ครั้งนะคะ
หนุ่มก็พามาชมคลิปกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ
ซึ่งสมาชิกทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาก็แคปหน้าจอไปโพสต์
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฮือฮานะคะคน

แล้วก็มีข้อความทวิตเขียนไว้ว่าโอ้โหแม่เจ้าเตรียมเงินค่าปรับไว้หรือยัง
เนื้อหาในคลิปอาจเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
แล้วก็ภายหลังก็มาทวิตเพิ่มเติมว่าคลิปนี้ได้ถูกลบออกไปแล้วนะคะ
เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อ
เราพักเคารพทงชาติกันครู่เดียวค่ะ
สาวโชว์ว่าวิวเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีการ tie-in เว็บไซต์ด้วย
ตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วนะคะเว็บไซต์แฟนเพจที่มีการเผยแพร่เนี่ย
เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ด้วยค่ะ
รวมไปถึงเป็นเว็บไซต์ทั้งแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ที่ระบุบนป้ายเนี่ย
พนันออนไลน์ทั้งคู่ โอ้นี่โดนกี่กี่ร่องกี่เท่าไหร่เนี่ย
ถูกนะคะเรื่องนี้ก็เลยไปสอบถามกับอาจารย์ภัยบูลอมรพินโยเกียรตินะคะ
ที่ปรึกษาสมาคมผู้ดูแลเว็บไทยแล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
ก็ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่ากรณีที่มีหญิงสาวโชว์ไลฟ์เฟซบุ๊กในแนววาบวิว
แล้วมีการโฆษณาเว็บไซต์พนันออนไลน์แอบแฝงอยู่เนี่ย
จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติการพนัน
ชักจูงจัดหาหรือกระทำการใดให้บุคคลอื่นเข้ามาเล่นการพนันค่ะ
ส่วนเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ยังไม่เข้าข่าย
แล้วก็ในพระราชบัญญัตินี้นะคะก็ไม่ได้ระบุเรื่องการพนันเอาไว้
แต่กรณีที่เว็บไซต์การพนันออนไลน์นั้นหลอกลวงบุคคลให้ไปทำอย่างอื่น
ก็อาจจะผิดด้วยนะคะ
ว่าวิวเบอร์นี้พรบคอมไม่ผิด อืม แต่ว่าตรวจสอบกันต่อ นั่นสิ

ใช่ แล้วคือปกติเวลาเราอาจจะเห็นแบบท่าแบบตามปกนิตยสารเซ็กซี่ต่ โป๊ค่ะ
เขาทำแบบนี้แต่เขาไม่ได้ไลฟ์แบบนี้ไงคะ
ใช่คือภาพเคลื่อนไหวมันโป๊หนักมากไง

แล้วใครก็เข้าไปดูได้ตรงนี้อีกเพราะมันไม่ได้จำกัด
ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าสดใครจะทำอะไรก็ได้ต้องรอดูว่ามาร์คจะว่ายังไง เพราะว่ามันเริ่มมีประเด็นที่เกี่ยวกับ Facebook Live เยอะแล้วนะ